เรื่องของโครงการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน
ตอนนี้คนที่ได้รับไปแล้ว สามจุดสอง ล้านคน
เม็ดเงินถึงมือประชาชนแล้ว หนึ่งจุดหกหมื่นล้านบาท
แต่หลายคนยังคงรอความหวังนะคะ
เมื่อไหร่ฉันจะได้เมื่อไหร่ฉันจะมีสิทธิ์

แต่รัฐบาลบอกว่าเราไม่ทิ้งกันนะ

เพราะฉะนั้น ยี่สิบ เมษายนนี้ตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ

อุปกรณ์โดยเฉพาะมือถือเตรียมให้พร้อมนะคะ

คุณผู้ชมเรื่องนี้เปิดเผยมาจากคุณลวรนแสงสนิท
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกระทรวงการคลัง
บอกว่าจันนี้ก็คือพรุ่งนี้ยี่สิบเมษายน
สตาร์ทเลยตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไป
จะเริ่มเปิดให้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง

ขอทบทวนสิทธิ์ก่อนหน้านี้เราใช้คำว่าอุทธรณ์
ตอนนี้ใช้คำว่าขอทบทวนสิทธิ์ค่ะ
คือมันจะมีปุ่มเมนูเข้าไปนี่นี่ไง
ปุ่มคลิกเลยนะคะทบทวนสิทธิ์เพิ่งเพิ่มเข้าไป
แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่มขอทบทวนสิทธิ์
เข้าไปกรอกข้อความโดยไม่ต้องเดินทางไปที่กระทรวงการคลัง
ย้ำนะคะคุณผู้ชมทุกอย่างทำผ่านออนไลน์
ไม่ต้องไปที่กระทรวงการคลังไม่ต้องไปที่ธนาคารกรุงไทย
ไม่ต้องไปที่ออมสินทกศและทอศ.

ระยะแรกโฆษกระทรวงการคลังบอกว่าจะเปิดกว้าง
สำหรับทุกกลุ่มอาชีพที่ไม่ผ่านเกณฑ์
ส่วนในระยะต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มที่
บางคนไงบางคนก็กลัวไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า
ฉันจะเข้าเกณฑ์หรือเปล่าไม่เข้าเกณฑ์หรือเปล่า
ดยกเลิกไปดีกว่ากลัวว่าผิดกฎหมาย
กลุ่มนี้คุณลวรนบอกว่าก็จะเปิดโอกาสให้คนกลุ่มนี้ด้วย
เข้ามาขอทบทวนสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ และเมื่อลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์แล้วทำไงต่อทำไงต่อครั้งก่อนใช่ไหม เอ ไอ คราวนี้ ไอ เองค่ะ ไป กันเองเลยนะคะกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงการคลัง อืม อืม
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเองเลยค่ะ
ไปตรวจสอบยืนยันตัวตนและความเดือดร้อนของคนที่ลงทะเบียนไว้
ยืนยันว่าผู้ที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด
จะได้รับเงินครบสามเดือนอย่างแน่นอน
ส่วนใหญ่คนที่ขอทบทวนกับอุทธรณ์อะไรแบบนี้

เนื่องจากว่าบางทีพ่อแม่ไปลงทะเบียน
เป็นเกษตรกรเอาไว้แต่ลูกเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

เองอาศัยต้องคนต้องลงพื้นที่แล้วล่ะ
ใช่แล้วก็ย้ำด้วยว่าออนไลน์เท่านั้น
ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนใดทั้งสิ้นนะคะ